กาศของชาวบ้านที่นั่นนะคะเขาออกไปจับปลาในช่วงที่น้ำกำลังท่วมแบบนี้
หารายได้ได้โอ้โหรายได้วันละไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทเลยนะ โอ้ย
คือพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสในการหาเงินก็แล้วกันใช้แบบนี้คือสถานการณ์น้ำท่วมตรงบริเวณนี้นะคะ
ในเมืองชายภูมิเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มเริ่มจะคลี่คลายลงบ้างแล้วกำลังจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
แต่ในขณะเดียวกันน้ำในลำน้ำชีแล้วลำห้วยสายต่างเนี่ยก็ยังมีมวลน้ำไหลอยู่นะคะ
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ในหมู่บ้านโนนขี้ตุ่นอยู่ที่ตำบลตลาดแร้งนะคะอยู่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิ
เขาออกไปจับปลาที่บริเวณลำห้วยโดกเนี่ยเอามาขายแล้วก็เอาไปประกอบอาหารเองด้วย
ส่วนหนึ่งก็หากินกันในครอบครัวใช่ไหมพอมันจับได้เยอะก็ต้องแบ่งไปขายบ้างแหละค่ะ
และชาวบ้านส่วนใหญ่เขาใช้วิธีการหาปลาด้วยการยกยอเลยนะคะ
เมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะมันได้ปลาทีเยอะไง ทั้งยกยอทั้งหวานแหเลย
เยอะมากนะคะส่วนพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านที่มาซื้อปลาเขาก็จะมาซื้อกันถึงที่ตรงนี้เลย
มารับซื้อกันแบบนี้มีชาวบ้านบางส่วนก็พากันมาซื้อแล้วก็ปิ้งย่างกันตรงนั้นเลยคุณ
ปิ้งย่างตรงนั้นเลยเหรอ เป็นบรรยากาศชิลๆอะเหมือนน้ำไหลอยู่
แล้วก็ปิ้งย่างกินปลากันอยู่ตรงนั้นเลยดูบรรยากาศคือต้องบอกงี้ว่าใน
มันมีความเครียดเกิดขึ้นมากมายอยู่แล้วสำหรับบรรยากาศที่มันมีน้ำท่วมมาอย่างเงี้ย
แต่ว่าในวิกฤตนี้ค่ะเขาก็เปลี่ยนบรรยากาศให้มันคลายความเครียดลง
ด้วยการออกมาตกปลาหาปลามาคุยกันกับเพื่อนบ้านในหมู่บ้านมาพบปะ
มานั่งกินข้าวรวมกันซะเลย อารมณ์เหมือนปิ๊กนิกเลยเนาะน้องใบตองเนาะ
ใช่ลักษณะแบบนั้นแหละค่ะแล้วปลาที่หาได้ก็ขายอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบถึงแปดสิบบาท
ขึ้นอยู่กับความสดแล้วก็ชนิดของปลาความใหญ่อะเนาะปลาแต่ละตัวขนาดของปลาอย่างนี้นะคะ
ก็ทำให้ชาวบ้านที่เขาออกไปยกยอไปหวานแหแถวนั้น

วันหนึ่งก็โอ้โหสองพันบาทเลยทีเดียว

แปลว่าปลาไหลออกมาเยอะมากเลยนะ

ครัวเรือนละ สองพัน นี่แปลว่าขายดีมาก
ตัวไม่เล็กนะเอาจริงเล็กมันก็มี

ก็คือคลายความตึงเครียดจากสถานการณ์ที่น้ำท่วมมาหลายวันยาวนาน
ก็ถือว่าเริ่มคลี่คลายลงแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกจังหวัดนะ